ตั้งตู้เติมเงินอยู่บ้านมีโจรสองคนมาขโมยมางัดแงะตู้เติมเงินนี่แหละคุณผู้ชม
และที่สำคัญตอนนี้ยังจับตัวไม่ได้นะคะไปดูเหตุการณ์กันหน่อยละกัน
ภาพวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงประมาณตีสองสี่สิบห้านาทีของวันที่สิบเก้ามกราคม
จุดเกิดเหตุก็คือหน้าร้านรับทำพระราชบัญญัติทำพรบนั่นแหละนะคะ
อยู่ที่ถนนร่วมพัฒนาซอยโรบอตตำบลกุฎป่องอำเภอเมืองจังหวัดเลย
เนี่ยค่ะเห็นชัดเจนเลยนะว่าพฤติกรรมของคนร้ายโอ้โหทำรุนแรงมากอะงัดงัดแงะเลยอะค่ะ
ลักษณะคือเป็นผู้ชายสองคนสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาวกางเกงขายาว
คลุมไอ้โม่งปิดบังใบหน้าขี่มอเตอร์ไซค์มาไม่ทราบรุ่นมาจอดที่หน้าร้าน
จากนั้นก็ลุกจากรถนะเดินไปที่ตู้เติมเงินแล้วก็พยายามที่จะดึงฝาปิดตู้ค่ะ
ใช้เท้าดันเอาไว้อะแล้วก็ดึงดึงดึงออกมา โอ้โหแต่มันเปิดไม่ได้อะค่ะ ครับ
เขาก็ตัดสินใจขับรถหลบหนีไปใช้เวลาก่อเหตุณจุดนั้นประมาณสิบหกวินาทีเท่านั้นเอง
พอเกิดเหตุเนี่ยทางกลุ่มไลน์แจ้งข่าวเมืองเลยเขาก็เลยเผยแพร่ข่าวนี้ไปนะคะ
ไปสอบถามเจ้าของร้านก็คือนางปอหงเวชยพิรุณอายุหกสิบสี่ปี
บอกว่าเมื่อช่วงประมาณสักเกือบตีสาม ได้ยินเสียงเหมือนสัญญาณรถยนต์ดังปิ๊บ
ตัวเธอก็เข้าใจว่าน่าจะมีรถมาจอดแถวนี้แล้วก็เกิดสัญญาณดังขึ้นเอง
ไม่คิดว่าจะเป็นเสียงสัญญาณของตู้เติมเงินของตัวเองไง
พอเช้าวันรุ่งขึ้นตื่นมาก็ยังได้ยินเสียงร้องอยู่อะค่ะ
ทำไมมันนางดังนานเหลือเกินครับจนหลานเนี่ยมาบอกว่าเสียงที่ได้ยินปิ๊บเนี่ย
ไม่ใช่เสียงของตู้เติมเงินเหรอคือเหมือนมาเตือนมาถามว่า
เอาที่ดังปิ๊บเนี่ยมันน่าจะเป็นเสียงนี้หรือเปล่ามันใช่ไหมมันใช่ไหม
ก็เลยรีบลงมาดูค่ะปรากฏว่าสภาพตู้เติมเงินก็เสียหายอะ
ครับ นะคะถูกคนร้ายงัดไปแต่อย่างที่บอกไปว่าเขาก่อเหตุไม่สำเร็จ
เงินในตู้ก็ยังอยู่นะคะแต่ตอนนี้สิร้านค้าร้านรวงต่างก็หวาดภาวะกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
อืมเพราะที่ผ่านมาคนร้ายได้ตะเวนลักทรัพย์ตู้เติมเงินทั่วเมืองเลยกว่าสิบครั้งอะค่ะ
คือก่อเหตุไปเรื่อยแต่ที่สำคัญคือยังจับตัวไม่ได้เลยอะ
เพราะฉะนั้นหลักฐานจากวงจรปิดในจุดต่างนี่แหละจะเป็นหลักฐานชั้นดี
ที่จะให้คุณตำรวจดำเนินคดีมารับโทษต่อไปนะคะก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผู้ประกอบการเองที่มีการตั้งตู้แบบนี้ก็เก็บเงินเก็บทองให้เรียบร้อย
ส่วนคุณตำรวจเองก็ฝากเป็นหูเป็นตาช่วยดูแลให้ด้วยนะคะ